เดี๋ยวพาไปหาอะไรอร่อยทานกันก่อน

วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปเปิบพิษดาร

เป็นเมนูเนื้อจราเข้ปิ้งนั่นเองนะคะ

ไปกันเลยที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

เพราะว่าไกรทองเขารออยู่ที่เชียงใหม่แล้วค่ะ

ชาลวันไม่กล้ามาเลยเชียงใหม่

เตรียมแร่เนื้อจอราเข้ขนาดนี้

จราเข้ที่ไหนจะกล้ามาถึงเชียงใหม่ล่ะคุณ
แล้วก็สร้างความฮือฮาให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากเลย
สำหรับร้านขายเนื้อจราเข้ปิ้งร้านนี้นะคะ
อยู่ในตลาดนัดเลอตะวันตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นายสาววันคำสุกันนะคะอายุสามสิบสามปี

มีลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีน
อุดหนุนซื้อเนื้อจราเข้ปิ้งกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ

ไม้ละแปดสิบบาทถ้าเป็นแบบเนื้อล้วนนะ
ก็จะเป็น๑๒๐กับ๑๕๐บาท
แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ซี่โครงขนาดของเขาไป

ต้องลองถามคนที่เคยทานดู

มันเป็นยาบำรุงชูกำลังอะไรแบบนี้ด้วย

ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านแรกในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ขายเนื้อจราเข้ปิ้งทั้งแบบเสียบไม้แล้วก็แบบซี่โครงด้วยค่ะ
เนื้อจราเข้เริ่มเริ่มขายตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
ครับ ก็เป็นตอบรับจากลูกค้า จากชาวต่างชาติ

โดยเฉพาะชาวจีนกับ ชาวฝรั่ง
เขาจะชอบเรื่องของรสชาติของเนื้อจราเข้ซึ่งจะหาทานได้ยากมาก
ซึ่งใน ตัวเมืองเชียงใหม่ก็ยังไม่มีร้านเจ้าไหนที่ เสียบไม้ขายหรือว่าทำโชว์ขายตามท้องตลาดนะครับ
ก็จะมีที่นี่เป็นเจ้าแรกที่ ยอมเสี่ยงเหลือลงทุนเพื่อ เพื่อให้ลูกค้าได้ลิ้มลองชิมกันนะครับ
เออลูกค้าเยอะค่ะชาวต่างชาติกับชาวจีนเขาชื่นชอบอย่างที่บอกไปนะคะ
แล้วพ่อค้าเขายังบอกด้วยนะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเมนูพิษดารกันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
แล้วที่ตัวเองต้องแต่งตัวเป็นไกรทองแบบนี้เขาบอกว่าเป็นการสร้างสีสันในการขาย
ซึ่งก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาลูกค้ามากจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของร้านนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับร้านขายเนื้อจราเข้ปิ้งแห่งนี้นะก็จะเปิดขายตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันเสาร์นะคะ
ช่วงเวลาห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเป็นตลาดนัดโต้รุ่งนะคะ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าได้ไปเที่ยวนะ
ลองไปแวะชิมกันดูอยากรู้เหมือนกันว่าเนื้อจราเข้มันจะเหมือนเนื้อไก่จริงหรือเปล่า
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ากฎหมายในประเทศไทยเรื่องของการขายเนื้อจราเข้
มันสามารถทำได้ถ้าเกิดว่าเลี้ยงในเชิงพาณิชย์นะคะ

อ่า โอ้โหเห็นเนื้อจระเข้แบบนี้แล้วหยุดหนึ่งวัน
ก็ยังอยากลองสักคำหนึ่งนะ

มันไม่รู้ว่ามันจะเหนียวหรือมันจะนุ่มยังไง